หนาวได้ชมดอกไม้
ก็ยังไม่พลาดที่จะต้องไปหาอะไรร้อนรับประทาน

ข้าวจี่เนี่ยปิ้งอุ่นนะคะชุบไข่หน่อยหอม

ขายอยู่ที่ไหนรีบตามไปดูค่ะ
ไหมที่ตลาดเทศบาลตำบลพิมาย
หรือว่าชาวบ้านที่โคราชอำเภอพิมาย

ก็คงจะมาจากลักษณะของตลาดที่มีคนเยอะใช่ไหมคะ

ชาวบ้านเนี่ยค่ะมารอซื้อข้าวจี่โรยเกลือ

ลดต่ำลงสัก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศา

คุณยายน้อยศรีอ่อนล้าแม่ค้าขายข้าวจี่เนี่ย

เหมาะที่จะทานในช่วงหน้าหนาวนี่เป็นอย่างดี
แล้วไม่ใช่แค่นี้ยังมีเมนูอื่นด้วย
อย่างเช่นข้าวต้มไส้กรอกหมูทอดปลาท่องโกทอดมันปลากรายก็มี

ใช่เมนูยำเช้าที่แบบเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ขายดิบขายดีไปตามกันนะคะ
เรียกได้ว่าขายดีจนแทบจะจี่ข้าวไม่ทัน
แล้วข้าวจี่ที่นี่ขายแพงไหม

ครับก็เลยทำให้ขายได้วันละสามร้อยถึงสี่ร้อย
บาททีเดียวต่างจังหวัดสามร้อยสี่ร้อยนี่อยู่สบายนะ
แล้วคุณยายน้อยนะยังใจดีบอกวิธีการทำข้าวจี่ด้วย
ใครอยากจะลองทำเองที่บ้านเนี่ยได้เลยนะ

วิธีการคือใช้ข้าวเหนียวปั้นนะคะ
แค่พอประมาณที่เราจะรับประทาน

จากนั้นก็เอามาจี่กับเตาถ่านไฟอ่อนนะคะ
จีไปเรื่อยปิ้งไปเรื่อยเอาพอสุก

ไม่ใช่ไม่คุณก็ทำหล่น
ตกเท่าฐานอย่างนั้นไปใช่ไหม

แล้วถ้าทานคู่กับไส้กรอกหมูทอด

ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งที่เขาแนะนำมา